คุณผู้ชมเมื่อวานโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าหน้าหนึ่งมี น้ำแข็งน้ำอ่าน้ำแข็งชูเดี๋ยวพี่อ่านให้ มีมีมี มีแน่นอน
น้ำแข็งชูหน่อย ชกหน้าเตะศรีสุวรรณ พิษเดี่ยวสิบสามขณะแถลงข่าวครับ มาดูนี่ค่ะ
ถ้าวันนี้ไม่พูดเรื่องนี้อายเลย นะฮะแต่ต้องพูดในแง่มุมไหนเดี๋ยวมาฟังกันเพราะว่า ค่ะ อืม
ตอนนี้ผมผมรอดูอะไรรู้ไหม ผมรอดูท่าทีของคุณโน้ตอุดมแต้พานิช อืม
เพราะว่าก็มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ยไปร้องเรื่องเดี่ยวสิบสามนี่แหละ
เออนะครับว่าท่าทีของพี่โน๊ตจะเป็นยังไงแต่เมื่อวานนี้มาดูเรื่องนี้ก่อน
เมื่อวานคุณศรีสุวรรณจะไปร้องเรียนเรื่องนี้แหละ บอกปอทตรวจสอบหน่อยสิ ใช่ค่ะ
โน้ตอุดมแต้พาณิชย์มาเดี่ยวสิบสามเนี่ยพูดในลักษณะเหมือนเชิญชวนคนออกมาชุมนุม
ครับนะมันทำได้เหรอมันพูดแบบนี้ผิดกฎหมายหรือเปล่า
ปรากฏว่าจังหวะแถลงแถลงข่าวอยู่พัวตุบตับตุบตับตุบตับไปดูอีกที
ท่านศรีสุวรรณบอกว่าจะดำเนินคดีคนที่ออกไปชุมนุม
นี่เป็นเหตุการณ์เกิด ขึ้น ขณะที่คุณศรีสุวรรณ จัน ยาครับ เอา ตำแหน่ง นะตำแหน่ง ออกมา พูดเนี่ยมันเป็นการให้ท้าย กลุ่มที่ ไปกระ ทำความ ผิดคือกลุ่มม็อบ ค่ะ

องค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ยืนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่หน้าอาคาร
ตำรวจสอบสวนกลางนะครับเพื่อยื่นหนังสือ ร้องเรียนถึงบกปอท.
กรณีการแสดงเดี่ยว สิบสาม ของคุณโน้ตอุดมแต้พานิชนะฮะระหว่างนั้นนายวีรวิทย์รุ่งเรือง
สิริผล เขาอ้างตัวว่าเขาเนี่ยเป็นแนวร่วมคนเสื้อแดง เอ่ยปากถาม
ยังไม่ทันสิ้นประโยคเลย ยังไม่ทันสิ้นประโยคเลยคุณผู้ชมดอม นะฮะก็ต่อยกัน ไปที่หน้าของคุณศรี คุณผู้ ชมคะ
หลายหมัดจนผู้ชายเสื้อขาว

ว่าเป็นคนขับรถของคุณศรีสุวรรณมิน่าล่ะ

ก็ต่อยวีรวิทย์ไปทีนึงมั้ง
ต่อยวีรวิทย์ไปทีแล้วก็ดึงดึงดึงดึงล้างออกมา

ผู้หญิงผู้หญิงเสื้อดำที่มากับนายวีรวิทย์เนี่ย
เอามือไปจิกผมนะฮะ
จิกผมดึงแยกแยกแยกออกมานะครับ
แล้วหันมาชี้หน้าด่าคุณศรีสุวรรณประมาณว่า

ทีรัฐบาลชุดเก่าไม่มาร้องเรียน

อย่าเป็นคนแก่แต่กระโหลกกะลา

หลังจากเหตุการณ์ชุลมุนยุติลงครับ
นายวีรวิทย์ก็มาเปิดใจบอกว่า

มาต่อยในศรีสุวรรณเพราะว่าคาใจ
ซึ่งขณะนั้นเขาไปร่วมชุมนุมเช่นกัน
แต่นายศรีสุวรรณออกมาประกาศว่า
ใครมาชุมนุมจะแจ้งจับให้หมด
จึงได้แต่เฝ้ารอว่านายศรีสุวรรณเนี่ยนะ จะไปที่ไหนจะ ออกไปร้องเรียนอะไรที่ไหนอืม
รอเฝ้าพอรู้ว่าจะมาบกปอทปั๊บก็หยุดงานมาเลย
บอกจะมาตบสั่งสอนโดยตั้งใจ นะฮะแล้วก็ขอโทษสำนักงานปอทและที่มาก่อเหตุในครั้งนี้ อืม
ยืนยันว่าเจตนาก็คือต้องการให้ทุกคนยอมรับความเห็นที่แตกต่าง
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะ มันมันจะมีในเสียงไหมฟังในเสียงดีกว่าเดี๋ยวผมพูดมันจะไม่งามไปเอาฟังในเสียงดีกว่า ครับ มึงอยากเกินเลยจนเกิน ผมเฝ้ามาแอบดู มึงจะไปร้องอะไรบ้าง นะฮะประเด็นนี้เมื่อเช้าผมยอมทิ้งงาน รอมาแล้วตั้งแต่สามสิบมันจะแจ้งจับลูกหลานพี่น้องประชา
ชนออกไปชุมนุม ผมตบเพื่อสั่งสอนให้มันรู้ว่า คนเห็นต่างก็มี อย่าเลียจนเกินไป ผมอายุ หกสิบสอง ปี จะเป็นอะไรผมไม่หมาย ผมไม่แคร์ผมอยากให้เห็นว่า
คำว่าประชาธิปไตยทุกคนต้องยอมรับความเห็นต่าง แต่มึงอย่าเกินเลยจนเกินไป
คุณผู้ชมครับเราไม่สนับสนุนเรื่องของความรุนแรงนะ แต่นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสังคม ครับ
คุณวีรวิทย์ก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำเหมือนกัน
คือเขาก็ยอมรับนะว่าเขาก็พร้อมที่จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ใช่ นี่หลังจากนะครับมีเรื่องกันเสร็จปั๊บก็นี่มาขี่มอเตอร์ไซค์โบกมือ
ผู้หญิงเสื้อสีดำน่ะเป็นเหมือนกับแอดมินแล้วก็คอยไลฟ์เหตุการณ์ให้ตลอด
เดี๋ยวจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังแล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ดูไลฟ์ด้วย
เพราะว่าโอ้โหเมื่อวานนี้ไลฟ์ผ่านทางยูทูปยาวต่อเนื่องเป็นแบบหกเจ็ดชั่วโมงเลย
คนก็อยากรู้ว่าคุณศรีสุวรรณโดนเข้าไปแบบนั้นเขาจะว่ายังไงบ้าง
คือเอาจริงนะพี่ศรีหรือว่าคุณศรีสุวรรณเนี่ย
ตอนแรกที่โดนไม่ได้ เจ็บ ครับ
แต่พอหลังเริ่มรู้สึกแบบระบมตรงปลายคาง
แล้วพี่ศรีสุวรรณบอกว่าแต่เจ็บอะไรก็ไม่เท่าเจ็บตรงนี้ค่ะ
เจ็บใจลองฟังค่ะ
ก็น่าจะถูกที่ปลายคางนะ
แต่มันไม่เจ็บอะไรเท่าเจ็บใจ
หลังจากนี้ก็คงมีเพื่อน ติดตามไปด้วยครับ
ครับตั้งแต่เราเดินสายเป็นนักร้องเรียนมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบ
ครับก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์ประเภทนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นบทเรียนที่สำคัญที่ ที่เราจะต้องดำเนินการ
แต่ว่าถามว่าท้อไหมไม่ครับ
คนอย่างศรีสุวรรณไม่มีคำว่าท้อเรื่องประเภทนี้
เราก็คงทำหน้าที่ของเราต่อไป
ยืนยันว่าจะทำหน้าที่ยังคงเป็นนักร้องต่อค่ะ

ไม่ท้อยังทำหน้าที่ต่อไป
แล้วพี่ศรีนะเขาก็บอกว่าไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว

เพราะว่าลุงศักดิ์แกก็ถามคำถามอย่างที่พี่เบิร์ตบอกไง
กำลังจะถามคำถามเหมือนกับแบบในดงนักข่าวแหละ
แต่ถามไม่จบแล้วก็เข้าไปต่อยก่อน
ทีนี้ พี่ศรีสุวรรณบอกนะนี่ยังโชคดีนะ
มีคนมา ช่วยห้าม กับคนขับรถเสื้อสีขาว คุณผู้ชมคะ
แล้วก็มีนักข่าวที่อยู่ตรงนั้น
ส่วนตัวพี่ศรีสุวรรณเชื่อว่าการทำแบบนี้

เพราะว่าผมเดินสายร้องเรียนมาตั้งหลายปี

คือครั้งหน้าอาจจะมีเพื่อนอาจจะมีผู้ติดตามมาด้วย

แล้วอย่างหนึ่งที่พี่ศรีฝากไปถึงลุงศักดิ์เนี่ยนะ
บอกว่ารัฐธรรมนูลของเขาเนี่ยคือการทำร้ายคนอื่นแบบนี้มันใช่เหรอถึง

แต่ก็จะเดินหน้าทำหน้าที่ต่อไป
ถึงตนจะถูกทำร้ายแต่ก็จะทำหน้าที่ต่อไป
อันนี้คือที่พี่ศรีสุวรรณจัญญาบอก
ไม่ใช่แค่นั้นคุณผู้ชมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงประมาณสายๆเมื่อวาน
แล้วตอนบ่ายมาที่นี่เลยค่ะ
แล้วก็เปิดใจด้วยเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พี่ศรียังยืนยันเหมือนเดิมผมว่าน่าจะมีการวางแผน
ผมเองเนี่ยไม่นิยมความรุนแรงไงก็เลยไม่ได้ตอบโต้อะไรไป
เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมตอบโต้ไปฝั่งนั้นเนี่ยก็ต้องมีแบบมีแบบหนักเหมือนกัน
แล้วก็บอกด้วยบอกผมเด็กเกษตรแม่โจ้นะครับ
เดี๋ยวลองฟังช็อตนี้หน่อยค่ะ ตามคำลองของกฎหมายก็เป็น ถ้าผมจะสวนเนี่ยผมว่าไม่
คณามือผมหรอกจริงๆนะฮะ นี่เราเราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะแต่พี่แต่พี่ศรีเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาจะ อย่าลืมนะผมเป็นเด็กเกษตรแม่โจ้นะ เด็กเกษตรแม่ อ่าแล้วยังไง
คือหมายถึงเขากำลังจะบอกแหละว่าพร้อมที่จะรับมือกับทุกอย่าง
มาตรการทางกฎหมายนะฮะกล้ากระทำผิดก็ต้องกล้ารับผลตอบสนองของ ผลของการกระทำความผิด อ่าคุณศรี สุวรรณบอกนะผมเด็กเกษตรแม่โจ้นะ เนี่ยคือคือหมายถึงเขากำลังจะบอกแหละว่าแบบพร้อมที่จะรับ
มือกับทุกอย่างตลอดเวลาฟิตร่างกายอยู่แล้วเตรียมพร้อมอยู่แล้วแบบนี้ค่ะ มาดูความเห็นของคนอื่นๆที่อาจจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
อย่างคุณหมอวรงเดชกิจวิกรมครับโพสต์เฟซบุ๊ก
ให้กำลังใจคุณศรีสุวรรณด้วยคุณผู้ชมฮะ
หมอวรงบอกว่าทราบข่าวว่าคุณศรีสุวรรณจัญญา

ที่ประกาศชัดเจนว่าตั้งใจมาทำร้ายคุณศรีสุวรรณ
ผมถือว่าสิ่งที่คุณศรีสุวรรณกระทำ
เป็นสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน

ทุกคนมีสิทธิ์คิดต่างแต่ไม่มีสิทธิ์ใช้ความรุนแรง
ที่สำคัญฝั่งที่อ้างว่าเป็นฝ่ายประชาธิปไตย
แทนที่จะร่วมกันตำหนิการกระทำเช่นนี้
แต่กลายเป็นว่าสนับสนุนการกระทำ

แล้วก็ทิ้งท้ายว่าผมขอให้กำลังใจคุณศรีสุวรรณ

รวมทั้งพวกที่สนับสนุนให้ท้ายความรุนแรงทุกกลุ่มครับ

อีกคนนึงที่เคยโดนลุงศักดิ์เนี่ย
ชกเข้าไปเหมือนกันคือคุณแรมโบอีสาน
หรือว่านายเสกสกลอัตถาวงศ์เนี่ยแหละคุณผู้ชม
อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะ
คือถ้าเกิดว่าย้อนไปปีที่แล้ว

มันเกิดวันที่สิบแปดตุลาใช่ไหม

แต่ถ้าย้อนไปสิบเก้าตุลาปีที่แล้ว
อันนี้มันเคยเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณแรมโบ
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นในรอบปีเนี่ย
นักข่าวเลยไปถามคุณแรมโบค่ะ

คุณแรมโบก็บอกว่าก็ไม่เห็นด้วยนะกับการกระทำรุนแรง

ฝั่งลุงศักดิ์ผู้ก่อเหตุก็ชอบใช้ความรุนแรง

คือจะบอกว่าปีที่แล้วก็เคยเข้ามา
แล้วก็มาทำร้ายคุณแรมโบอีสาน
แต่ตอนนั้นจังหวะที่คุณแรมโบอีสาน รู้ ก่อน แล้วก็เข้าไป โอบ เข้าไปโอบ พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟพี่ก๊อฟไม่ ซูมไม่ซูมไม่ซูม
จังหวะนั้นที่ลุงศักดิ์เหมือนกับชกไปที่ตรงอก
คุณแรมโบอีสานก็บอกว่าตอนนั้นผม รู้ทัน โอเคคุณผู้ชมค
ผมก็เลยป้องกันตัวแล้วก็รอดมาได้
ซึ่งคุณแรมโบ้บอกนะบอกว่าแม้จะมีคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบคุณศรีสุวรรณ

แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเคยมองว่าคุณศรีสุวรรณก็ทำหน้าที่ตามกติกามาตลอดนะ
เมื่อเห็นใครหรือว่าเห็นอะไรที่ไม่ถูกต้อง
ก็ไปยื่นหนังสืออันนี้มันก็เป็นไปตามระบบระเบียบ ครับ
ให้กำลังใจคุณศรีสุวรรณในการทำหน้าที่ตรวจสอบ

แล้วก็เป็นกำลังใจในการพิทักษ์คุณธรรมต่อไปด้วย
อันนี้แง่มุมของคุณแรมโบนะคะ

เดี๋ยวเรื่องของการที่คุณศรีสุวรรณโดนบุกมาทำร้ายเนี่ย
จะมีต่อในข่าวเช้าหัวเขียวด้วย
ดูเต็มเพราะว่ามันมีแง่มุมความเห็นของทนาย
ดาราก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันเยอะเลย
แต่ย้ำอีกทีพวกเราไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับ ครับ